ส่วนที่สมุทรปราการนะครับก็มีเหตุแทงกันเสียชีวิตเช่นกันนะฮะ
อันนี้เป็นพี่น้องกัน นะเป็นชาวไทยใหญ่นะครับ ค่ะ
แต่ว่าเป็นพี่น้องต่างบีดาปรากฏว่าฝ่ายน้องชายเนี่ย
เขาก็ไม่พอใจฝ่ายพี่ชายยกพวกมารุมทำร้าย
แทงคอพี่ชายจนเสียชีวิตคาบ้านนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่ในพื้นที่ห้องเช่าซอยสำโรง

เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจผู้ชายที่ถูกแทงนะฮะ
ชื่อว่านายจอมินหรือว่านายหานอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวไทยใหญ่
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอหนึ่งแผล
ผู้ก่อเหตุคือนายจอซูหรือนายแดงอายุสิบแปดปี
ซึ่งเป็นน้องชายต่างบีดากับผู้ตายหลังก่อเหตุหลบหนีไป
ที่สุดแล้วก็ช่วยไม่ทัน นายหารก็เสียชีวิต
พยานซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลบอกว่า
เมื่อหลายเดือนก่อนนายแดงผู้ก่อเหตุ
เคยอาศัยอยู่ห้องเช่าเดียวกับผู้ตายนี่แหละ
นายแดงมีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้า
พอเมาแล้วก็ชอบทำร้ายแม่อยู่บ่อย
แล้วก็ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับคนไปทั่วเลย

กระทั่งวันเกิดเหตุนายแดงก็เมานะฮะ
เมื่อคืนนี้เดินทางกลับมาหาแม่ที่ห้องพัก
หลังจากที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ด้วยกัน
พยายามจะไปทำร้ายแม่อีกแม่ไม่รู้เป็นอะไรนี่

พี่ชายซึ่งก็คือผู้ตายก็เข้าไปว่า
แล้วก็ไล่นายแดงให้กลับไป เวลาผ่านไปสักสองชั่วโมง
นายแดงย้อนกลับมาฮะแต่ว่าคราวนี้พาพวกมาด้วย
มาถึงมารุมทำร้ายพี่ชายเลย
แล้วนายหารก็ถูกแทงเข้าที่คอเนี่ยฮะแล้วก็เสียชีวิต

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปดูจุดเกิดเหตุที่ห้องเช่าแห่งนี้นะครับ

ชื่อว่านายภัยฤทธิ์ผู้สีเขียว
เขาเปิดเผยว่าเมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
เขากับเพื่อนนั่งดื่มเบียกันอยู่หน้าห้องพักแถวนี้
นายหานผู้ตายนั่งดื่มเหล้าอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
จากนั้นนายแดงน้องชายต่างพ่อของนายหาร

กลับมาที่นี่เมามาเลยมีเพื่อนมาส่งด้วย
หารก็บอกว่าเอาเมาแล้วก็เข้าบ้านไป
เดี๋ยวจะไปทะเลาะวิวาสกับคนอื่น

ภรรยาของนายหารเข้าไปห้าม
นายหานก็เลยขี่รถจักรยานออกไป
เพราะว่าไม่อยากมีปัญหากับน้องชาย
ส่วนนายแดงเข้าในบ้าน

บ้านเขาเป็นห้องเช่านะลักษณะห้องพักหอพักแบบนี้

นายแดงก็เลยด่าพ่อกับแม่
พยายามจะเข้าไปทำร้ายแม่ด้วย

ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ในหารที่เมื่อกี้ขี่จักรยานออกไป
กลับมาพอดีมานั่งกินเหล้าต่อ
จู่ นายแดงก็ย้อนกลับมาอีก
มาพร้อมกับพวกคราวนี้ประมาณสิบคน

ในหารก็ บอกว่า
เพื่อนของนายแดงของน้องชายเข้าไปข้างในห้องก่อน

แต่จู่นายแดงกับพวกรุมทำร้ายในหารฮะ นี่ฮะ

ใช้ขวดเบียร์ตีลุมเตะต่อย
แล้วก็มีมีดเนี่ยแทงเข้าไปที่คอของในหาร
ที่ทั้งหมดจะรีบวิ่งหลบหนีไป

แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายแดงนะครับที่ผ่านมาเวลาเมาเหล้า
ชอบมาไถเงินจากพ่อจากแม่เพื่อ
จะเอาไปกินเหล้าต่อเนี่ยช่วงวิ่งหนีกันเนี่ยเห็นไหม แล้วก็พยายามทำร้ายในหารพี่ชายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่
นายหารตอนนั้นไม่ว่าอะไรเห็นว่าเป็นน้องกระทั่งครั้งนี้ถึงขั้นแทงเขาจนตาย มันก็เอะอะโวยวายอยู่ตรงนี้ ไอ้ผู้ตายนี่ก็ห้ามบอกน้อง เข้าบ้านเถอะ อย่ามาอะไรตรงนี้เลยไม่งั้นก็กลับบ้านไปถ้าไม่มาหาพ่อหาแม่ก็กลับบ้านไป
ใช่ไหม มันก็ไม่พอใจไม่อะไรมันก็พี่มันก็ลากมานี่มันก็ต่อยพี่มันต่อยคนตายเนี่ย
ก็จบกันไปก็ตกลงมันก็เข้าไปในบ้านพี่มันก็แฟนมันก็ห้าม
เนี่ยไอ้คนตายแฟนมันก็ห้ามว่าอย่ามีเรื่องกับน้องเลยยังไงก็น้อง
เขาก็ขี่รถจักรยานหนีไปแล้วพี่มันก็กลับมาเพราะเหล้ามันตั้งอยู่นี่ยังไม่หมดเลย
กลับมากินเหล้าไม่ถึงสิบนาทีเองน้องพาพวกมาเต็มซอยเลย
มาทีนี้ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วเละเลยตีกันตรงนี้แหละครับตีเลย
ผมวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วพอเขาบอกว่ายังไงน้องผมเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
จัดการเองพวกพี่ไม่ต้องยุ่งพวกผมก็เข้าบ้านกัน ก็ไม่มีใครยุ่งอยู่แล้ว ก็พี่น้องเขา
คิดว่าเรื่องมันจะถึงขนาดนี้ไหมครับ ไม่เพราะมันเคยแล้วมันเคยแทงพี่มันมาแล้วทีนึง
ครับพ่อแม่มันยังตีเลยพี่ห้ามมันไม่ฟัง
ส่วนนางน้องผู้เป็นแม่นะคะยังอยู่ในอาการเศร้าค่ะ
แล้วก็บอกว่านายแดงผู้ก่อเหตุเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ทุกครั้งที่มาหาก็จะมาขอเงินไปกินเหล้า
พอไม่มีให้ก็จะด่าทำร้ายพ่อแม่ วันเกิดเหตุนายแดงเมามาแล้วก็มาขอเงินเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่แม่ก็ไม่ให้ ไล่ให้กลับบ้านไปนายแดงก็ขู่จะเอาเงินให้ได้ พยายามจะทำร้ายแล้วก็ออกจากห้องไป
มารู้ว่านายหานถูกนายแดงใช้มีดแทงแม่ก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่านายหานนอนหายใจรวยริน
และพยายามเรียกแม่นะคะคือเรียกแม่แม่จนสุดท้ายหมดลมหายใจไปอะ
แม่บอกเสียใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะทั้งสองคนก็เป็นพี่น้องกัน
ตอนนี้สับสนมากเป็นลูกทั้งคู่อยากให้นายแดงมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ งาพังงาไปแล้วแม่แม่เนี่ยเนี่ย ยายก็กอดมันให้ร้องไห้แล้วเนี่ย เป็นพี่น้องกันไม่คิดค่ะหรอที่เป็นเกิดเรื่องแบบนี้กูค่ะกูค่ะ กูมันกลับมาทำ
ด้านภรรยาของผู้ตายนางสาวตุ๊กตาดวงใจ
บอกว่าวินาทีที่ออกมาแล้วเจอสามีนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ตกใจมากแทบเป็นลมค่ะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องกัน
ก่อนหน้านี้สามีเวลาทะเลาะกับน้องชายทีไรก็ยังเข้าไปห้ามสามีนะ
อย่าไปทำน้องเลยก็ไม่คิดว่าน้องจะมาก่อเหตุแบบนี้
ในใจเธอคิดว่าสามีน่าจะรอดแต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิต
ตอนนี้ชีวิตเธอจะลำบากมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เธอบอกว่ายังไม่รู้จะบอกลูกยังไงเลยว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
ใจหนูไม่อยู่กับที่แล้วค่ะพี่มันไม่รู้ไปที่ไหนหมด
หนูก็วิ่งออกมาหนูยังใส่ผ้าขนหนูอยู่เลยก็พี่ว่าไปใช้เสื้อผ้าก่อน
หนูก็เหลียวเห็นแฟนหนูเลือดอาบ หนูก็วิ่งไปใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าสุดนอนแล้วก็วิ่ง
ก็วิ่งลงมาก็เห็นแฟนหนูล้มนอนอาบเลือดที่นี่นะคะ
หนูก็ไป ยกแฟนหนูขึ้นมาหนูตกใจมากหนูจะเป็นลมค่ะพี่
ตกใจมากหนูไม่คิดว่า เลือดอาบเลยเลือดเต็มแถวนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าแฟนเราจะเป็นยังไงครับตอนนั้นพอเห็นสภาพนั้น หนูคิดว่าจะรอดหนูคิดว่ามันจะไม่
แบบว่าไม่รุนแรงขนาดนี้นะคะ หนูคิดว่าแผลมันจะไม่ลึกขนาดนี้
หนูไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น หนูก็ห้ามพี่ชายเขาว่าไม่ต้องไปทำน้อง
เขาไม่รู้อะไร ก็ห้ามพี่ชายหนูก็ห้ามเข้าไปข้างในว่าหนูก็ไปห้ามเขาเฉย
อย่าไปทำอะไรเขา พี่ชายก็ห้ามไม่ฟังแล้วก็ออกไปข้างนอกหนูก็ว่าให้ก็ออกไปข้างนอก
คนนอกก็ประมาณห้าสามสิบนาทีเขาโทรมาถามหนูว่าน้องชายไปยัง
นึกว่าน้องชายออกไปแล้วเขาก็กลับเข้ามาถือกับข้าวเข้ามา
จะกินข้าวก็ขึ้นไปนอนมานั่งกินเหล้าประมาณก๊อกหนึ่งนะคะ
ก็ ประมาณห้านาทีครับ น้องชายเขาก็เอาเพื่อนมาเป็นฝูงเลยค่ะ
ใจเรามันเห็นลูกพูดถึงพ่อแล้วก็ ความรู้สึกเรามัน คิดไม่ออกเลย
ไม่รู้ว่าน้องชายก็ทำได้ไงอะพี่ไม่ถือว่าน้องชายก็ทำขนาดนี้
เขารักน้องชายเขารักนะแต่เขาไม่ให้ใครทำร้ายน้องชายเขา
น่าเศร้านะ มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่งนะครับ
ท่านนี้ฮะนางสาวชนะการแข็งแรงเป็นเจ้าของหอพักด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายแดงก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับคนอื่นมาก่อนแล้วนะ
ในขณะ ที่นายแดง ยกพวกมาทำร้ายนาย หาร เธอได้ยินเสียงปลา ขวดปลา แก้ว พี่เห็นปุ๊บใช่ไหมพี่ก็ กลัวมี เรื่องกัน พี่ก็เลยวิ่ง
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะมีเรื่องกันก็เลยออกมาดู
พบว่านายแดงกับเพื่อนกำลังรุมทำร้ายนายหาร
พยายามจะออกไปห้ามแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มากับนายแดง
ก็จะเข้ามาทำร้ายนะจนเธอต้องหนีเข้าบ้านอะ ค่ะ
พี่เห็นปุ๊บใช่ไหมพี่ก็กลัวมีเรื่องกัน
พี่ก็เลยวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านพี่ออกมาถึงนี่แล้วเขาไอ้
อีกคนนึงอะมันเฟี่ยงเฟี่ยงเฟี่ยงเฟี่ยงกว่ากัน
พี่ก็เลยเห็นอีกคนนึงเอามีดมาเหมือนกับจะมาทำร้ายเรา
ก่อเหตุนี่เขาเป็นคนยังไงครับผม
คนก่อเหตุเขาชอบเวลากินเหล้าอะไรเขาชอบโวยวาย
ชอบหาเรื่องคนประมาณอย่างนั้นชอบหาเรื่องอะ
แล้วยังไงอีกครับชอบ ก็ก็ชอบหาเรื่อง

แล้วก็คือเขาประกาศว่ากูไทยใหญ่นะอะไรประมาณอย่างนี้
กูไม่กลัวค่ะ ถ้าจะจับกูไปเรียกตำรวจมาจับกูได้เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย

เวลาเมานี่มักจะทำร้ายแม่ตัวเองนี่จริงไหมครับ จริง
ยังไงครับคือเหมือนกับว่าจะขอเงินไปอีกอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ พ่อแม่ไม่ยอมเขาก็ตี ตีทั้งพ่อตีทั้งแม่
ฟังจากพฤติกรรมที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะ
ขนาดแม่ตัวเองเนี่ยยังทำร้ายพี่ตัวเองยังฆ่ายังแทงได้ลงคอเลยนะ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับพันตำรวจโทสุภกรธัญกรรมรองภูมิกับการสอบสวน
บอกว่าหลังจากได้ข้อมูลรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงทุกพื้นที่เลยนะครับ
รวมทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยเพื่อสกัดการหลบหนีข้ามแดน
ยืนยันว่าจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะ
นี่ทั้งหมดเลยนะ นี่มันพยายามฆ่าเลยนะ ฆ่า นะคะ